ทีนี้ศาลตัดสินให้ไปที่ฟื้นฟูสวนไผ่

ทีนี้เช้ามาแฟนให้ประกันตัวประกันตัวช่วงเย็น
ทีนี้ช่วงเช้าก็ให้ตัดผมทีนี้ผมว่าไม่ตัดผมได้ไหม
ทีนี้เขาบอกว่าไม่ได้มันเป็นกฎของเขา
ทีนี้ผมก็โกหกเขาว่าผมเรียนหนังสืออยู่

จากนั้นเขาก็โทรเช็คทาง พระนครเหนือว่าผมได้เรียนอยู่ไหม
ทีนี้ก็เช็คแล้วผมไม่ได้เรียน ทีนี้เขาบอกผมนั่งลงนั่งลงเขาก็ซ้อมผมเลยครับ
เอาคอมแบตเตะหน้า เตะเข้าไปหน้า เตะหน้าแล้วก็ลำตัวตามลำตัว
แล้วก็แขนผมก็กันไว้ตามแขนตามอะไรเตะ
เขาบอกผมนอนลงนอนลงพอผมนอนเสร็จเขาก็เอาไม้ตี
ลากหนังสือให้ผมเขียนบอกว่าโดนชนราวบอกว่าเขาจะโดนชนราวทำความสะอาด
ห้อง ห้องสองห้องนอนสอง
ก็ให้ผมลงชื่อแล้วก็หาพยานในนั้นลูกน้องเขาสามคน
จากนั้นผมก็มาโรงพยาบาล มาให้หมอเอ็กซเรย์
หมอก็ให้ผมเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ดูแล้วก็ กระโหลกศีรษะข้างหน้ายุบ

พ่อผมมาแจ้งความไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เพื่อดำเนินคดีครับผม
จะยอมความไหมเนี่ย ไม่ยอมครับผม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะคดีนี้
ก็ไม่รู้ว่าจะพูดว่าแบบไหนนะคะเพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นค่อนข้างรุนแรงนะคะ
ถึงแม้ว่าผู้ที่จะต้องเข้าไปในเรือนจำจะต้องรับโทษก็ตามนะคะ
แล้วก็จะมีการโกหกก็ตามตั้งใจขัดขืนโกหกเพื่อที่จะฝ่าฝืนก็ตาม
แต่ว่ายังไงเอากรอบกว้างๆก็คือว่ามันไม่มีเหตุผลอะไรที่เขาจะถูกทำร้ายแบบนี้นะคะ
แต่อย่างไรก็แล้วแต่เดี๋ยวค่อยเล่าทีละเปราะทีละตอนนะคะ
เพราะว่าล่าสุดนี้ตามข่าวที่ได้ตรวจสอบมาก็คือว่า
คนที่เป็นผู้คุมคนนี้ก็ได้รับโทษแล้วก็คือให้ออกจากราชการ
แต่ออกลักษณะแบบไหนเดี๋ยวเรามาคุยกันระหว่างรายการนี้นะคะ
ในรายการเนี่ยจะมีทนายความนั่งคุยกับเรานะคะคือทนายเจมส์นะคะ
ทนายนิติธรแก้วโตสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
แล้วก็ให้ทนายเจมส์นั่งฟังพร้อมดิฉันเลยนะคะว่าตกลงไล่เรียงเรื่องมาเป็นแบบไหนครับผม
แต่ว่าเบื้องต้นถ้าเราฟังแบบนี้นะ ถ้าเราฟังแบบนี้ ครับ
คือผู้เสียหายเนี่ยนะคะคือวันนี้ต้องเรียกเขาว่าผู้เสียหาย
ว่า คือไปโกหกเขาจริงแหละ อ่าแล้วก็แล้วก็ไปบอกเขาว่าจะประกันตัวได้ตอนเย็น ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ตอนเช้าอีกนิดเดียวผมก็จะประกันตัวแล้วไม่อยากตัดผมเลย
คำถามคือสมมุติว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยนะคะ เราเราต่อรองหน่อยได้ไหม
คือมันไม่ได้ครับมันเป็นระเบียบของเขาอะ

แล้วเจ้าหน้าที่เขาต้องโดนข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่า
แต่เราก็อยู่ในการคุมตัวของเจ้าหน้าที่อยู่นะก่อนที่จะถึงเวลาประกันตัว
เขามีระเบียบให้ปฏิบัติครับถ้าไม่ปฏิบัติตามระเบียบเจ้าหน้าที่ก็จะโดนเอง
แต่ในทางกลับกันในทางกลับกันคือต่อให้ โกหกว่ายังเรียนหนังสืออยู่
โกหกหรือไม่ยอมจะอ้างใดก็แล้วแต่
คือเจ้าพนักงานก็ลงโทษเองไม่ได้

หมายถึงว่าคือตัดสินใจจะทำร้ายจะใช้มือใช้เท้า คนละส่วนกันฮะ
คือลงโทษลงโทษได้ตามความเหมาะสม อ่า
โทษที่เหมาะสมที่ทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น วิดพื้น ซิทอัพอะไรอย่างนี้ อ่า
ออกสร้างสรรค์หน่อยใช่ไหมค่ะ ประมาณนั้นให้ร่างกายมันสมบูรณ์แข็งแรง
งั้นเดี๋ยวทนายนิติธรนั่งฟังพร้อมดิฉันด้วยนะคะถ้า
คำถามยังไม่แบบยังยังไม่ถึงใจเนี่ยช่วยถามด้วยได้นะคะ
เราจะคุยกับคุณบอลนะคะเป็นนามสมมุติของผู้เสียหายนะคะ

สวัสดีครับ ค่ะ

คือไม่ใช่อะไรค่ะคือมันมองได้สองแบบ
แต่ทีนี้เดี๋ยวเราให้คุณบอลเนี่ยเล่าให้เราฟังทีละขั้นทีละตอนก่อนว่า
ตกลงถ้าตามข่าวนะคะคือเข้าไปโดยที่เราเนี่ยผิดตามคดียาเสพติดใช่ไหมคะ

ผิดในลักษณะที่ว่าเราเข้ารักษณะผู้เสพไม่ใช่ผู้ค้าใช่ไหมคะ

แล้วสารสั่งแค่ไหนคะคุณบอล
ศาลสั่งให้ไปฟื้นฟูสถานฟื้นฟู ตัดสินให้ไปฟื้นฟูสถานฟื้นฟู
ไปสถานฟื้นฟูก็เลยไปที่สวนไผ่

ทสถานเปิดบ้านเนินสูงอยู่อำเภอเมืองปราจีนบุรีตามนี้นะคะ

คือวันเอางี้นะโดนจับวันที่เท่าไหร่คะ
ผมโดนจับวันที่ ยี่สิบเอ็ดครับผม
แล้วก็ขึ้นศาลแล้วศาลสั่งวันที่เท่าไหร่คะ
ศาลสั่งวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบ
เราไปที่ไปที่ทันทะสถานวันที่เท่าไหร่คะ
วันที่ยี่สิบสองตอนเย็นประมาณ

ตอนเย็นอ่าแล้วไงต่อเล่าได้เลยค่ะคุณบอล

นะฮะก็ปิดลงนอนแล้วก็ไปนอน
เขาจะนัดเรียกสอบประวัติ
เรียกสอบประวัติ

จะให้ตัดผมทุกคน ครับผม เอ๊ะตอน

เดี๋ยวนะคือพอเช้ามาประมาณ
สิบโมงเนี่ยนะคะก็เรียกสอบประวัติแล้วก็ทำยังไงต่อนะคะ

เป็นติดคุกยังไงมายังไงฮะ มายังไง อืม
ชื่ออะไรบ้านเลขที่มาประมาณเนี้ย
เดี๋ยวนะคะตอนที่ไปไปตอนเย็นวันที่ยี่สิบสองเนี่ย
ตอนที่นอนข้ามคืนในทันทะสถานเนี่ยได้เปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรไหมคะ

เก็บ เสื้อผ้าขึ้นนอนเลยเพราะว่ามันเย็นแล้ว เออ

เรื่องผมเผ่าประวัติอะไรก็เลยยังไม่ทำรอทำเช้าวันที่ยี่สิบสามใช่ไหมคะ

ทีนี้พอซักประวัติก็จะให้ตัดผมแล้วยังไงต่อคะคุณบอล
แล้วผมก็ไปบอกเขาว่าผมเรียนหนังสืออยู่

เพราะว่าไม่ได้กฎของที่นี่

ก่อนที่เราจะไปอ้างว่าเราเรียนหนังสืออยู่ขอไม่ตัดผมได้ไหม
เราได้บอกอย่างอื่นไหมคะว่าทำไมเราถึงไม่อยากจะตัด
อ๋อบอกว่าทำงานอยู่แล้วบอกว่าไม่ได้

ใช่ครับผม ผู้คุม
ผู้คุมที่สอบคุณบอลเนี่ยที่ซักประวัติคุณบอลเนี่ยมีกี่คนคะตอนนั้น
อืมคนเดียวครับผม อ๋อ
มีหนึ่งคนนะทีนี้บอกเขาว่าทำงานอยู่ไม่อยากตัดผมอ่าไม่ได้ก็บอกเขาว่าเรียนอยู่เรียนอยู่เสร็จแล้วก็ไม่ได้อีกแล้วยังไงต่อคะ
อ่าเขาก็ถามว่าเรียนอยู่ที่ไหน

บอกว่าแถวเนี่ยฮะแถวประจีนเนี่ย

แล้วเขายังไงเขาไปตรวจสอบใช่ไหมตามข่าว
ก็จะสอบก็ไม่ได้เรียนหนังสือ
เขาโทรเลยเหรอคะเขาโทรต่อหน้าเราเลยเหรอคะ
อืมเขาไม่ไม่ต่อหน้าครับผมก็นั่งอยู่ไกลๆเขาน่ะนั่งรอรอรอซักประวัติเขาบอกให้ออกไปก่อนเขาก็โทรเช็คก่อน
อ๋อ แล้วก็ปรากฏว่าเราไม่ได้เรียนอยู่

อ่าแล้วพอเสร็จแล้วเขามาพูดกับเรายังไงต่อคะ

อืม

ผมไม่รู้ว่าเขาจะเตะไงตอนแรกผมบอกว่าผมนั่งลงผมก็เลยนั่งลง

ตอนนั้นมีใครอยู่บ้างนอกจากผู้คุมคนนี้กับคุณบอลมีใครอยู่แถวนั้นอีกไหมคะ
ก็พวกติดที่อยู่สวนสวนไผ่ฮะ
พวกเพื่อนพวกอะไรที่อยู่สวนไผ่พวกอะไรก็อยู่กันหมดฮะ

แล้วมีผู้คุมคนอื่นอยู่อีกไหมคะ
ผู้คุมคนอื่นไม่เห็นครับผมไม่มีฮะ
แสดงว่าก็มีแต่คนที่อยู่ในทันทะสถานกับผู้คุมคนนี้คนเดียว

แล้วพอเขาให้เรานั่งลงปุ๊บเขาเตะเสยหน้าแล้วเตะไปที่หน้าเนี่ยกี่ครั้งคะ
เตะสองครั้งแรกผมกันไม่ได้ไง

อืมลุกขึ้นมานั่งอีก
แล้วเขาก็เตะเตะซ้ำนะครับผมก็แขนกันอะไรกัน อื
ทีนี้พอเตะเสร็จเขาก็บอกให้นอนลง

เขาเรียกว่าไม้อะไรไม้บรรทัดหรือเปล่านั่นหนาหน่อย

แต่ว่าเป็นแบนเหมือนไม้บรรทัดใช่ไหมคะ

ฟาดลงทีหลังแล้วก็เตะ เขา
เราได้ทันนับไหมว่ามันเยอะแค่ไหน
หรือเขาเตะแบบไม่ยั้งไม่นับด้วย
เขาก็ตีมาเป็นชุดแล้วก็เตะเป็นอันนี้ครับผมก็ไม่ได้นับ
ในระหว่างที่เขาทั้งตีทั้งเตะเนี่ยนะคะ
เขาพูดอะไรกับคุณบอลบ้างไหมคะ

เขาได้พูดอะไรไหมระหว่างที่เขาซ้อมเราเนี่ยค่ะ
เขาก็ว่าเรื่องตลกเหรอโกหกกูอะไรอย่างเงี้ยฮะ อืม อ๋อ ฮะ
คือโกหกใช่ไหมคือประเด็นที่เขาพูดกับเราคือเราไปโกหกเขาใช่ไหมคะ

แล้วคุณบอลได้แบบได้พูดตอบอะไรเขาไปไหมระหว่างที่เขาตีเราเตะเราเนี่ยค่ะ
ก็บอกว่าผมป่วยอยู่ผมเป็นโรคตับอักเสบอยู่บอกอย่างนี้

เบาๆหน่อยพี่ผมตับอักเสบอยู่แล้วก็เป็นภูมิแพ้ด้วยมั้ง

เรื่องจริงเขาบอกมึงทำไมโรคเยอะแท้เขาบอกอย่างนี้เขาเขาก็ไม่ฟังไม่อะไรฮะ

เป็นอยู่จริงครับเป็นอยู่จริงมี นัดมีอะไรอยู่ฮะ
ในใบประวัติเนี่ยมันมันมีอยู่แล้วไหมคะมีใบรับรองอยู่แล้วไหมว่าคุณบอลเป็น

อ๋ออะทีนี้

อ๋อค่ะแล้วเขาเรียกคนอื่นมาช่วยซ้อมไหมเรียกคนอื่นมาช่วยเตะช่วยทำร้ายไหม

ยังไง ไม่คือตอนที่เขามาซักประวัติเราเขาบอกไหม

นะครับผม เพราะว่าพวกคอมมิวนิสต์จะดุหน่อยจะชอบตีเด็กหน่อยอะไรหน่อยเนี่ย

เงินเพื่อนในนั้นก็พูดกันที่อยู่ข้างในฮะ

ครับผมเรียกว่าผู้คุมหนุ่มอย่างเงี้ยฮะ

ค่ะคือตามชุดชุดเครื่องแต่งกายเขาเนี่ยมันต้องใส่คอมแบทอยู่แล้วเหรอคะ
ไม่หมายถึงว่าคือมันคือจากที่เราดูนะอย่างสมมุติถ้าสมมุติเขาใส่กางเกงธรรมดา
กับรองเท้าคัชชูปกติอย่างนี้นึกออก
ถ้ามันมาเป็นคอมแบตอันนี้อาจจะเป็นส่วนตัวหรือเปล่าดิฉันไม่ทราบ
หรือว่าชุดมันเป็นชุดที่แบบต้องดูห้าวหารมีพกมีพกอุปกรณ์อุปกรณ์

อันนี้ฮะเหมือนให้ดูเหมือนน่ากลัวหน่อยภูมิฐานอย่างนี้มั้ง
เป็นชุดของเขานะเป็นชุดแบบชุดผู้คุมอะ

ทนายเจมส์เวลาเป็นไม่ว่าจะทำตำแหน่งอะไรในทัณฑสถานอะไรแบบนี้นะคะมันจะมี
มันจะมีเครื่องแบบที่ต้องใส่ตามที่เป็นระเบียบของเขาอยู่ใช่ไหม

เท้าคอมแบตนี่ก็มีไหมหน่วยงานที่ใส่

อย่างในทันทะสถานอะไรอย่างนี้ก็ใส่ใช่ไหม?
มีครับ ถูกต้องครับ ใส่เป็นปกติ อะทีนี้กลับมาคุณบอลค่ะคุณบอลทีนี้ตามข่าวมันมีบอกด้วยว่า
คือที่คุณบอลไม่อยากจะตัดผมเนี่ยเพราะว่าตอนเย็นจะได้รับการประกันตัวไอ้เรื่องนี้ยังไงคะ
ใช่ครับเพราะว่าผมตอนเย็นแฟนผมยื่นประกันแล้วแหละวันพฤหัสใช่ไหมฮะ
แต่ว่าของปาจีนมันจะประกันได้สถานเอสถานพินิจมันจะประกันได้จันทร์พุธศุกร์ไงฮะ
อืมอืม อ๋ อ พอดีวันศุกร์ เย็นก็จะออกแล้วฮะ
เดี๋ยวนะตอนที่แฟนไปยื่นประกันก็คือวันนั้นเป็นวันศุกร์ใช่ไหมคะ
วันพฤหัสที่อยู่ศาล อ่าเขาเขาเขายื่นวันพฤหัส
ถ้าจะได้รับการประกันคือได้รับวันศุกร์อย่างนี้เหรอคุณบอล
ใช่ได้รับวันศุกร์เพราะว่าเขาประกันได้วันศุกร์อย่างนี้ฮะ
ตัวให้ไปนอนฟื้นฟูก่อน
ซึ่งตอนที่ตอนที่คุณบอลรู้เนี่ยคือ แฟนบอกใช่ไหมว่ายื่นประกันตัวได้แล้วนะคะ

ได้แล้วแน่ๆถูกไหมไม่ใช่ว่าเนี่ยเออไปยื่นอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวคงจะได้

ไหมถึงแม้ว่าระเบียบจะให้ไว้ว่าภายในสามวันเนี่ยให้ยื่นประกันตัว
แต่คำถามคือยื่นไปแล้วเนี่ยได้รับการประกันตัวแน่ใช่ไหมเย็นวันนั้น
นะคะ อ๋อครับผม

ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าได้ไม่ได้
ฮะผมแต่ว่า ว่าผมก็อยู่ข้างในเนาะใช้โทรศัพท์ไม่ได้นะแต่ว่าผมทำเรื่อง แล้วไปถาม ไปทำเดินเอกสารอะไรแล้วตอนอยู่ศาลนะฮะวันพฤหัสตอนเย็นคุณฮะก่อนจะส่งตัวไปฮะแฟนบอกว่า ได้ อืม อืม ค่ะ อ๋อคือที่ที่ฉันถามคุณบอยไม่ใช่อะไร
ค่ะเพราะว่ามันมันจะมีผลในแง่ของว่าเอ๊ะคุณบอลแน่ใจหรือไม่แน่ใจกันแน่ว่าเย็นนั้นจะได้รับการประกันตัวหรือไม่และเมื่อสักครู่นี้ที่ฉันถามทนายเจมส์ตอนเปิดรายการก็คือว่าสมมุติสมมุติว่าคุณ

ยังไม่แน่ใจหรอกเพราะยังไม่ได้ยินจากปากแฟนเราใช่ไหม
ว่าได้หรือไม่ได้แต่มันแค่อยู่ในกรอบที่ให้ยื่นได้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เขาก็เดินหนีไป อ่า
ซึ่งผู้คุมเขาเช็คไหมคุณบอลผู้คุมเขาบอกเออเดี๋ยวไปเช็คก่อนว่าตกลงได้แน่หรือเปล่า
มีเรื่องยื่นประกันจริงหรือเปล่าเขาไปเช็คเรื่องนี้ไหม
เขาก็เช็คอยู่นะก็โทรเช็คอยู่ว่าประกันอยู่ ประกันอยู่แฟนดำเนินเรื่องประกันอยู่ก็เห็นเขาก็โทรเช็คอยู่นะผู้คุมอะ อ๋อ
เหรอแล้วเขาบอกเราไหมคะว่าเนี่ยอยู่ระหว่างประกันอยู่หรือเออได้แล้วเขาบอกเราไหม
อืมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมได้ยินเขาคุยโทรศัพท์เพราะเขาเตะผมเสร็จเขาก็ตัดผมเลยครับผมนะผมก็ไม่ได้อะไรแล้วฮะ
อืม พอเขาทำเสร็จผมเสร็จผมเขาก็ให้ผมไปนั่งตัดผม
อืมอืมแล้วคนที่มาตัดก็เป็นเจ้าหน้าที่ในนั้นถูกไหมคะ
ไม่ใช่ครับเป็นพวกสมิงครับเป็นพวกจิตอยู่ในนั้นเหมือนกัน
ค่ะค่ะทีนี้ ทีนี้คุณบอล พอเขาซ้อมเราเสร็จแล้วเนี่ยอาการเราอะ
ที่บอกว่าให้มีเซ็นหนังสือรับรองว่าโดนอย่างอื่นเนี่ยเรื่องมันมันไปยังไงคะ
อ่าคือว่าเขาเห็นน่าจะเป็นเยอะนะ ถ้าดูจากสภาพร่างกายแล้วน่าจะเป็นเยอะฮะ
อ่า เขาก็เลยร่างหนังสือให้ผมเขียนตามที่ที่เขา อันนี้ไว้ ไว้ อืม
ก็ถามนะก็ก็ เพราะว่าเขียนเขียนไปจะได้ประกันตัวออกแล้วก็จะทำเรื่องให้ประกันให้แบบนี้
เขาจะไม่ค้านประกันอะไรของเขาสักอย่างนี่แหละ
เหรอคือเขาบอกว่าให้เซ็นถ้าไม่เซ็นจะค้านประกันตัวอย่างนี้หรอคะ

คุณบอลแป๊บนึงนะทนายเจมส์
ผู้คุมในทันทะสถานเขามีสิทธิ์ค้านคัดค้านการประกันตัวได้ไหม
ค้านประกันตัวนี้เป็นชั้นของพนักงานสอบสวนนะครับ
คือคนที่อยู่ในในส่วนของงานงานเขาเรียกอะไรงาน
ยังไม่เคยเห็นนะครับว่าผู้คุมจะไปมีสิทธิ์คัดค้านประกันตัว

ไม่ได้ขู่เฉยๆผมว่าขอโทษนะฮะ

ไม่มีสิทธิ์ในการคัดค้านการประกันตัวใด

สวนที่เขาได้สืบสวนสอบสวน
พฤติการของผู้ต้องหาในคดี
ซึ่งอย่างที่คุณบอลบอกแหละน่าจะเป็นลักษณะ

อ่าแล้วคุณบอลได้ได้ได้ต่อลองพูดจาอะไรก่อน
ที่จะจะหลดปากกาเซ็นใบรับรองนั้นไหมคะ
เขาอ้างเรื่องจะคัดค้านการประกันตัวใช่ไหม

อ่าทีนี้ตัวหนังสืออะค่ะตอนก่อนคุณบอลจะเซ็นเขาให้อ่านไหม

ไม่ครับผมให้ให้อ่านแค่ว่าลุงเดินชนราวครับครับผม แล้วคุณบอลเซ็นไปเนาะ ตอน ครับผมก็ เขียนว่าพระเจ้าเดินชนราวตากผ้าอะไรอย่างนี้ อ่าตอนที่คุณบอลเซ็
ไปเนี่ยมันมีคนที่เซ็นเป็นพยานกี่คนคะ อืมพยานใช่ไหมฮะ พยานสามคนตอนสามคนผมก็ไม่มองผ่านผ่าน อืมค่ะ
ชื่อชื่อพยานเซ็นก่อนชื่อคุณบอลมาอยู่แล้ว
ก่อนเราเซ็นหรือว่าเราเซ็นเป็นชื่อแรกในกระดาษแผ่นนั้นคะ
ผมเซ็นเป็นชื่อแรกครับผม แล้วคุณบอลมารู้ทีหลังใช่ไหม
ว่ามันมีคนรับรองเป็นพยาน อ่าแล้ว สาม ใช่ใช่ฮะ
สามคนที่ว่านี้เป็นใครบ้างคะ เขาไม่ได้รู้เหมือนกันครับผม เป็นก่ไม่ได้เสีย
มันมีมันเออเซ็นต่อหน้าไหมคะ ไม่ครับไม่ครับ
เรามาเห็นทีหลังเห็นทีหลังเลยตอนที่จบเรื่องแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่เห็นเห็นเดินเห็นเขาเดินมาเซ็น
ยังไงยังไงเขาเดินมาเซ็นเหรอ ใช่ใช่ใช่เห็นเขาเดิน
เป็นเอกสาร เขาเขาที่ว่าเนี่ยแต่งชุดยังไงคะ
น่าจะเป็นอันนี้ติดด้วยกันนะฮะ น่าจะเป็นอันนี้ติดด้วยกัน
น่าจะ หมายถึงว่าหมายถึงว่าคนที่ ใช่เจ้าหน้าที่ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับผม เหรอสามคนนี้ก็คือคนที่อยู่ในสถานะ
เดียวกับคุณบอลก็คือไปไปอยู่ในทันทะสถานอย่างนี้เหรอคะ?
ใช่ใช่ครับผม อ้าวได้ด้วยเหรอทนายเจมส์ เอ่อเซ็นเซ็นได้
แต่ว่าจะมีผลทางกฎหมายหรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่ง นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวคุณบอลเดี๋ยวนะคะ
เราเห็นตอนที่เดินมาเซ็นเลยใช่ไหมคะ ก็เห็นว่าคือเขาก็แต่งตัวเหมือน ใช่ใช่ฮะ
อย่างเราเราตอนอยู่ในทันทะสถานน่ะเหรอ แล้วก็เดินมาสามคนเซน ใช่ครับผม
ใช่ฮะ ดูเขาเต็มใจไหม ผมก็ไม่รู้อาการเขาเต็มใจเหมือนกันนะผมก็
มันมึนหัวเหมือนกันนะผมช่วงนั้นผมก็เบลอ อ่า อยู่ดี
อยู่ดีๆเขามาเซ็นเองหรือว่ามีคน เรียกให้มาเซ็นครับ อ่า
เขาน่าจะเรียกให้มาเซ็นนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่น่าจะ
เอาเอาจริงๆ จากข้อเท็จ จริงจากข้อเท็จจริงเอาเท่าที่เราเห็น
ถ้าเห็นผมก็เห็นเขาเดินเดินมาเซ็นนะฮะ แล้วใครเรียกให้เขามาครับ
เออเราเห็นตอนมีคนเรียกไหมคะ พอผมเซ็นเสร็จใช่ไหมผมก็เดินออกไป
ออกไปได้ก็เดินผมก็เดินออกไปฮะ อ่า
ทีนี้ผมก็พอล้างหน้าล้างอะไรก็มองมองเขาก็ยืนเซ็นเอกสารอยู่อย่างนี้ อ๋อ เอ๊ะ อ๋อ
แล้วหลังจากที่เขาเซ็นเสร็จเราได้มีเวลาไปไปเจอหน้าสองสามคนนี้ที่เซ็นเซ็นไหมคะ
ไม่เจอครับ ไม่เจอนะอ่าทีนี้พอเสร็จแล้วเนี่ย
ตกลงว่าคุณบอลได้ออกจากทันทะสถานเนี่ยวันไหนคะ
ก็วันนั้นช่วงประมาณห้าโมงเจ็ดนาฬิกา
ก็คือตอนเย็น อ่าทีนี้พอออกมาแล้วเนี่ย ครับผมตอนเย็น
เราเรา เราไปทวงถามเรื่องนี้ยังไงมันเริ่มยังไงที่เรามาแจ้งความ
เราไปเห็นเอกสารเราไปเริ่มจากตรงไหนคะคุณบอล
อ่าผมก็ไม่ทวงถามอะไรเลยผมก็ไปโรงพยาบาลเลย
เพราะผมปวดหัวหนัก ผมก็ไปโรงพยาบาล หมอ อืมอืม ค่ะ
พ่อว่าลืมอันนี้ ร่มเป็นเยอะนะก็
ใช่กำลังจะบอกเหมือนกันว่าเดี๋ยวขอถามอาการตอนนี้ก่อน
เอาล่าสุดตอนนี้ที่เราคุยกันเนี่ยยัง ยังยังปวดระบมหรือว่าเจ็บที่กะโหลกที่สมองหรือศีรษะอะไรอยู่ไหมคะ
ก็เจ็บหมดนะทั้งตัวก็เจ็บแล้วก็เลือดอันนี้ในจมูกก็ยังไม่หายไง อ๋อ

ไล่ออกก็ยังมีเลือดอยู่ครับ
มีเลือดข้างในสมองไหมคุณบอล
เลือดข้างในโพรงจมูกนะ ในโพรงจมูก
โพรงจมูก อ่าที่เราเห็นตามภาพนะคะ
แต่มันเป็นเยอะนะกระโหลกยุบนะกระโหลกยุบใช่ไหมคะ

ถูกของแข็งกระทบหรือว่าถูกคอมแบท

แค่ก็เตะสองนิ้วแล้วผมกัน อ๋อ จังหวะ นั่งอ๋อ
จังหวะนั่งหรือว่าจังหวะที่นอนฟุบหน้าลงไปอะครับ

คือจะบอกว่าตรงที่กระโหลกด้านหน้ายุบเนี่ยคือคอมแบตดอกแรกใช่ไหมคุณบอล
เพราะหลังจากนั้นคุณบอลเอามือกันแล้วใช่ไหมคะ

คุณบอลเอางี้นะเดี๋ยวคุณบอลถือสายกับดิฉันก่อนนะ
เดี๋ยวช่วงหน้า จะกลับมาถามในกรณีที่พอเราไปตรวจร่างกายเสร็จแล้ว
เราร้องเรียนเสร็จแล้วเราแจ้งความแล้วเนี่ยเราทำยังไง
และในแง่ของความเสียหายเจ็บตัวที่เราเกิดขึ้นเนี่ย
จะทำอย่างไรกับคดีเดี๋ยว

คุณผู้ชมคะที่คุยกับคุณบอลเมื่อสักครู่นี้นี่คือเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะ
ช่วงสายของวันที่ ยี่สิบสาม ที่เพิ่งจะผ่านมานะคะ
แล้วก็ตามที่เป็นข่าวคือเอกสารมีคนเซ็นเป็นพยานด้วยสาม คนครับ
แล้วก็เซ็นว่าเหมือนกับเดินชนราวตาก ผ้าเนาะ ครับ
ทั้งที่จริงบาดแผลมัน ชนลาวแบบไหนมันกระโหลกยุบนะ

ค่ะคุณบอลพอคุณบอลไปตรวจร่างกายเสร็จแล้วเนี่ย
แพทย์แพทย์ลงความเห็นบาดแผลคุณบอลว่ายังไงคะ
ตามใบรับรองแพทย์ก็เขียนว่าใบหน้าหักเฉย

แล้วคุณบอลได้ให้หมอดูไหมใบใบรับรองที่บอกเดินชนราวอะ
เอกสารนั้นผมไม่ได้หยิบมาเขาเขาไม่ให้ผมมาเอกสารนั้นนะฮะ
เซ็นแล้วเก็บไว้ที่เขาใช่ไหมต่อให้เรา ประกันตัวออกมาแล้วเขาก็ไม่ได้ให้เอกสารตัวนี้ใช่ไหมคะใช่ใช่

แล้วตามตัวใบหน้าแล้วก็ช่วงตัวเนี่ยคุณหมอเขียนใบรับรองแพทย์ยังไงคะ
ใบรับรองแพทย์บอกคุณหมอเขียนบอกว่าทำร้ายร่างกาย อ่า

ทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องลูกอะไรผมด้วยฮะ บอกหมอออกมาก่อนแล้วก็อ่า แล้วยังไง
ไปนัดตรวจผมทีหลังก็ได้ผมบอกอย่างนี้ ค่ะแล้วช่วงสองสามวันมานี้
คุณบอลเดินไปร้องเรียนที่ไหนบ้างคะ อ่าผมก็ไปโรงพักนะฮะไป เอาใบนี้ไป
แจ้งความขอใบดูใบแจ้งความใบชันสูตรว่าทำยังไง
แล้วก็เจอนักข่าวพี่นักข่าวพอดี อ๋อก็เลยเป็นข่าวใช่ไหม ใช่ใช่ใช่
จังหวะไปแจ้งความไปโรงพักก็จะเจอนักข่าวพอดี เออคุณบอลแล้วคุณบอลตั้งใจจะไปร้องที่ทัณฑสถานหรือว่ากรมราชทัณฑ์เลยไหมคะ
ตอนแรกอะค่ะ ครับผม ตอนแรกก็จะตั้งใจไปร้องที่หน่วยงานอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ฮะ อ่าทีนี้เอาจนถึงตอนนี้นะคะที่คุณบอลทราบรายละเอียด
ตอนนี้เรื่องนี้ของคุณบอลไปถึงไหนที่ที่เจ้าตัวคือตัวคุณบอลทราบอะ
อ่าที่คุยกับไอ้ ร้อยเวรมาใช่ไหมฮะวันนี้ผมเพิ่งกลับมาจากโรงพักเหมือนกัน
ค่ะ เรื่องถึงรอใบชันสูตรจากโรงพยาบาลนะครับผม แล้วตัวของผู้คุมคนนั้นยังไงคะ
ผู้คุมผมไม่ทราบเลยครับผมเพราะเขาไม่ได้ติดต่อผมมาแล้วก็
ยังไงผมก็ไม่ทราบเหมือนกันฮะ อ่าคุณบอล จนถึงค่ะเชิญค่ะ ครับผม
เชิญเชิญเอาเลยเขาเขามาวันวันเสาร์ฮะเขาก็เอากระเช้ามาให้
เขาบอกว่าไล่ออกไปแล้วอย่างเงี้ย ใครเป็นคนเอามาให้คะกระเช้า พอ
ผอทันทะสถานใช่ไหม อ่าไล่ออกไปแล้วเหรอ ใช่ใช่ใช่
ผมก็บอกว่าไล่ออกไปแล้ว ไล่ออกตั้งแต่วันไหนคะ
ตั้งแต่วันที่เกิดเหตุนะฮะวันที่ออกข่าวเขาบอกไง อ๋อเหรอ
แล้วเขาสอบสวนกันว่ายังไงบ้างเขาบอกไหมคะ สอบสวนผมไม่ไม่ทราบเหมือนกัน
เป็นเรื่องสอบสวน อ๋อแล้วผอท่านท่านบอกใช่ไหมว่าเออ
คนนั้นยอมรับสารภาพไหม อืมไม่ได้บอกนะเรื่องนี้ไม่ได้พูดนะ
พูดพูดแต่ว่าไปสอบปากคำหมดแล้วว่าที่ว่าติดด้วยกันว่า
โดนทำร้ายร่างกายจริงอะไรอย่างเงี้ยฮะ อ๋อคุณบอลนอกจากกระเช้าแล้วเนี่ย
มีค่าชดเชยเยียวยาอะไรไหมคะ ค่าชดเชยใช่ไหมที่ผอให้ใช่ไหมฮะ
ค่ะมีไหมมี มีหน่วยงานมีแต่สอง มีมีแกให้เงินส่วนตัวแกให้มาอยู่ฮะ
ให้เป็นเงินส่วนตัวเหรอ ไม่รู้เหมือนกันแกบอกว่าเงินส่วนตัวแก
แกบอกอย่างนี้ค่ะ เขามา อ๋ออ๋อโทษโทษนะคะ โทษนะที่ฉันถามอย่างนี้
คือไม่ต้องบอกละเอียดก็ได้คือหลักพันหรือว่าเป็นยังไง
ใช่ใช่ค่ะ อ่าทีนี้ คุณบอลอยากจะทราบอะไรจากทนายความบ้าง
นายเจมส์นั่งอยู่ค่ะ ครับผมอยากจะทราบว่าคดีอย่างนี้
ก็แบ่งเป็นสองส่วนนะครับในส่วนของคดีอาญาเนี่ยเดี๋ยวทางพนักงานสอบสวน
เขาจะรอดูก่อนว่าผลชนสูตรจะเป็นการทำร้ายร่างกายธรรมดา
หรือเป็นการทำร้ายร่างกายสาหัสนะครับต้อง ดูผลก่อน อืม
ก็คือ ผลจาก หมอแล้วเดี๋ยวตำรวจดูอีกที ผลเสียหายถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อันนี้คือในส่วนของคดีอาญานะครับ ในส่วนของคดีแพ่งเนี่ยนะฮะ
เราสามารถที่จะเรียกร้องค่าเสียหายเข้าไปได้ในคดีแบบนี้นะฮะ
ถ้าพนักงานอัยการเป็นโจทยื่นฟ้องเนี่ยนะครับ ผู้เสียหายในคดีอาญาเนี่ย
สามารถที่จะยื่นคำร้องขอให้ทางจำเลยเนี่ย
ชดเชยค่าเสียหายให้เราได้ไม่ต้องไปตั้งเป็นคำร้องหรือคำฟ้องเป็นคดีใหม่ นะครับ
ต้องเสียค่าธรรมเนียมไม่ต้องไปตั้งทนายความด้วยนะครับ
ยื่นคำร้องเข้าไปได้เลยนะครับ เอ๊ะทนายเจมส์อย่างอย่างกรณีคุณบอลที่บอกว่าท่านผอท่านมาให้
แล้วท่านก็หยิบยื่นเงินส่วนตัวให้เนี่ยคือไม่เกี่ยวกับคดี
ไม่เกี่ยวครับอันนั้นเป็นเรื่องของ มนุษยธรรม จ้าใช่ครับ น้ำใจอ่า
เพราะฉะนั้นคุณบอลยังเรียกร้องค่าเสียหายได้อยู่ ได้อยู่ครับ
ส่วนเรื่องคดีอาญาที่ทำร้ายร่างกายว่าจะเอาผิดอะไรคนทำร้ายได้บ้าง
ก็เป็นตำรวจนะคะ อ่า อันนั้นเป็นหน้าที่ของตำรวจใช่ครับ
แล้วตอนนี้มีใครมาแนะนำคุณบอลบ้างไหมว่าให้เดินเรื่องยังไงคะ
ยังยังครับผม อ่าแล้วคุณบอล คิดว่าจะเรียกร้องค่าเสียหายต่อไหม
ผมจะดำเนินคดีครับผม อ่าก็คือเป็นคดีไปเลยเนาะ ค่ะ ครับผม
คุณบอลคุณหมอบอกไหมคะว่าแผลคุณบอลเนี่ยจะมันมันจะรักษานานไหม
หรือว่ามันมีโอกาสแย่กว่านี้ขอขออนุญาตนะคะว่ามันมีโอกาสแย่กว่านี้ได้ไหม
ต้องตรวจถี่กว่านี้ไหมเพราะว่ากระโหลกที่ยุบเนี่ย
พอดีหมอเกี่ยวกับโรคกระดูกโรคนี้เขาจะมาวันศุกร์
ครับเขาบอกว่าจะวันผมก็จะตรวจทุกวันศุกร์เนี่ยครับ อ่า
ที่ยี่สิบเอ็ดนะฮะ ค่ะ
คุณคุณบอล ตาตาเรายังมองได้ปกติไหมด้านที่กระโหลกยุบอะค่ะ
มองได้แต่มันจะโดนแสงแล้วมันจะแสบๆเจ็บๆอยู่ครับ
ซึ่งหมอบอกไหมว่ามันมาจากไอ้รอยกระดูกนี่แหละที่มันแบบยุบเข้าไปแล้วมีผลต่อตาเนี่ย
หมอกระดูกยังไม่มาครับผมพอดี ไม่หมายถึงว่าหมอบอกไหมว่ามันจะมีผลต่อดวงตาเราอะ ผมยังไม่ได้คุยกับหมอ
วันนี้ที่คุณบอลไปหาตำรวจมาตำรวจบอกอะไรล่าสุดเพิ่มเติมอีกไหมคะ
เกี่ยวกับเรื่องคดีรอใบพิสูจน์เดี๋ยวส่งฟ้องเลยหรือว่าต้องรอหลักฐานอะไรอีกคะ
คุณบอลตอนที่ผอทันทสถานมาหาคุณบอลเนี่ยนะผอบอกไหมว่าสามคนที่เซ็นเอกสารรับรองเนี่ยเป็นใคร
อันนั้นเขาบอกว่าไม่ได้ยื่นไปให้ผอครับผม เพราะว่าเขาร่างไว้ เฉยแต่ว่าไม่ยื่นเอกสารนั้นให้ผอครับผม อืม เขาอาจจะ ไม่รู้ อ๋ อแต่ผอรู้ใช่ไหมว่าเราถูกบังคับให้เซ็น
อ๋อเรื่องเอกสารเขาบอกว่าไม่รู้เรื่องครับผมเพราะว่าไม่ได้ยื่นให้ไม่ได้ยื่นให้ครับ อ๋อ
ทนายเจมส์เป็นไปได้ไหมคะที่เหมือนกับโทษนะคือแบบทำขึ้นมาขู่เฉยๆอะ
เป็นไปได้ครับ คือเหมือนกับเป็นการทำข้อเท็จจริงขึ้นมารองรับ บาดแผลที่มันเกิดขึ้น อ่า อ่า
เรียนตรงว่าถ้าเคสนี้บาดแผลไม่หนักหนาสาหัสอะไรเนี่ย อาจจะเอกสารฉบับนี้อาจจะมีผลทางคดีนะ อ่า
แต่พอดีว่าข้อได้จริงกับบาดแผลที่มันเกิดขึ้นมันไม่สอดคล้องกัน นะฮะ
เพราะหมอเองก็บอกเลยใช่ไหมคะว่าใบหน้าหักแล้วก็บอกว่าถูกทำร้ายร่างกาย
ราวตากผ้ามันชนมันก็จะโดนแต่หน้าป่ะครับ หลังหลังมันคงไม่ โดนใช่ เออ แล้วข้างหลังเต็มเลย
ตอนนี้ที่เจ็บที่สุดก็คือที่กระโหลกที่ใบหน้าใช่ไหมคะคุณบอล
ช่วงหน้าเรามีอีกช่วงหนึ่งเราจะต่อสายคุยกับตำรวจ ของพื้นที่
เพื่อที่จะถามว่าความคืบหน้าคดีเป็นแบบไหน
คุณบอลดูไทยรัฐต่อนะคะจะได้ทราบเรื่องนี้พร้อมกันอีกทีนึงด้วยนะ

ยังไงขอบคุณมากเลยที่ให้ข้อมูลค่ะ ค่ะ ครับผมขอบคุณมากครับ
พักสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
คุณผู้ชมเราคุยกับพันตำรวจเอกประสานแก้วมหาสุริวงศ์นะคะ
ผู้กำกับสภ.เมืองปราจีนบุรีค่ะผู้กำกับสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ค่ะภูมิกับคะตกลงตอนนี้เนี่ย
ยังไม่ได้ดำเนินคดีอะไรใช่ไหมคะรอใบรับรองแพทย์เหรอคะ อ๋อก็เอ่อ
เบื้องต้นนะครับเบื้องต้นผมได้นัดทางผู้เสียหายนะครับ
คนที่ถูกทำร้ายร่างกายมาสอบสวนประคำเรียบร้อยแล้วครับ
แล้วก็วันนี้ให้เขาไปพบแพทย์เพื่อตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับ
เพื่อ ที่จะให้ทางแพทย์โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรออกใบรับรองแพทย์ยืนยัน อ๋อ
เกี่ยวกับเรื่องแล้วเวลาการการรักษาครับ

เพราะมันมีผลครับผมมันอธิบายให้เขาเข้าใจแล้วครับ
เนื่องจากว่า มันมันมีผลในการแจ้งข้อกล่าวหาครับ

ถูกต้องครับถูกต้องครับมันจะมีบาดเจ็บไม่ถึงกับอันตราย
ไม่ถึงมันจะมีบาดเจ็บไม่ถึงกับได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจ
แล้วก็บาดเจ็บธรรมดาแล้วก็บาดเจ็บสาหัสนะครับ
ต้อง ทางทางทางผู้อ่าทั้งทั้งตัวคนที่ทำร้ายอะเขาเขาพร้อมมาพบอยู่แล้วครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเขามาวันนี้พบเราเนี่ย การแจ้งข้อกล่าวหาของเราเนี่ยครับ อ่า
แล้วผอทันทะสถานได้มาพบตำรวจ

อ๋อตรงอ่าตรงนั้นไม่ยังไม่ยังไม่ได้เรียกครับยังไม่ได้เรียกครับ
ผู้ผู้กำกับคะตกลงแล้วที่มีข่าวว่า
คนที่ทำร้ายร่างกายเนี่ยโดนไล่ออกไปแล้วอะ

ผมทราบจากผอครับว่าเสนอให้ท่านผู้ว่าเลิกจ้างแล้วครับ
ทีนี้มันมีเอกสารตัวหนึ่งที่ผู้เสียหายบอกว่าตัวเองถูกบังคับให้เซ็น
แล้วก็มีคนมาเซ็นรับรองอีกสามคนเนี่ย
เรื่องเอกสารเนี่ยถือเป็นคดีข้อหาหนึ่งได้ไหมคะเหมือนกับอีกกรรมหนึ่งของคดีนี้ค่ะ
ตรงนั้นขอดูรายละเอียดก่อนได้ไหมครับ
ได้ได้คือแต่ว่าท่านสอบเรื่องนี้ไว้แล้วใช่ไหมคะ
สอบเรื่องเดียวครับเรื่องทำร้ายร่างกายเรื่องเดียวครับ
ร้ายร่างกายเรื่องเดียว อ๋อแล้วแล้วเจ้าตัวผู้เสียหายเขาไม่ได้ไม่ได้เล่าเรื่องเอกสารเหรอคะผู้กำกับ
ไม่ได้สอบไว้ครับเขาไม่ได้พูดเรื่องนี้ครับ
แล้วเราเรียกมาสอบเพิ่มได้ไหมคะท่านหรือหรือยังไงหรือไม่ต้อง
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันต้องอยู่ที่ว่า ทางผู้เสียหายครับ
กรณีนี้มันความผิดต่อส่วนตัว เป็นความต่อส่วนตัวนะครับ
แล้วเป็นความผิดทางอาญาแผ่นดินก็จริงแต่เป็นความผิดต่อส่วนตัว
เราต้องดูว่าเขาประสงค์จะให้เราดำเนินการดำเนินคดีแค่ไหนอย่างไรครับ
คือเขาอาจจะไม่รู้กฎหมายก็ได้ค่ะท่านคำถามคือว่าถ้าสมมติเขาดูรายการอยู่เนี่ย
แล้วเดี๋ยววันรุ่งขึ้นเขามาบอกผู้กำกับหรือบอกตำรวจก็ได้ใช่ไหม

ได้ครับได้ครับได้ครับแต่ก็ต้องมานั่งพิจารณาเป็นเรื่องๆไปครับว่าในส่วนเนี้ยมันเข้าข้อกฎหมายข้อหาอะไรฐานอะไรครับ
ค่ะเอ๊ะภูมิกับค่ะอันนี้ดิฉันก็ถามทนายเจมส์นอกรอบมาค่ะ
ว่าตกลงเนี่ยผู้เสียหายเนี่ยจะได้รับการชดเชยก็แต่เมื่อคดีเสร็จจบแล้วก่อน
แล้วก็ว่ากันไปตามแพ่งหรือว่ามันมีกฎหมายที่สามารถไปเรียกร้องค่าชดเชยได้เลยคะ
มีครับตรงนี้มันมีคุ้มครองอยู่แล้วครับคุ้มครองสิทธิ์อยู่แล้วครับ

ผู้เสียหายทางคดีอาญามีการคุ้มครองสิทธิ์อยู่แล้วครับตรงนี้ ในส่วนของโรงพักเมืองปราจีนบุรีครับ
มีเจ้าที่คุ้มครองสิทธิ์มาประจำครับแล้วก็วันนี้แนะนำให้เขาพบเจ้าที่คุ้มครองสิทธิ์เรียบร้อยแล้วครับ อ๋อ
ค่ะสบายใจค่ะแต่ที่ฉันฝากเรื่องเอกสารไว้หน่อยนะคะไม่ไม่ทราบเหมือนกันว่าผู้เสียหายเขาจะจะมาพบท่านอีกหรือเปล่าครับผมครับผม

มีมาครับแล้วก็วันนี้เมื่อช่วงบ่ายก็ ให้ทางผู้เสียหายนะครับแล้วก็ทางคุณพ่อเขาที่พามา ได้พบกับเจ้าที่คุ้มครองสิทธิ์เรียบร้อยแล้วครับ ค่ะ อ่าผู้กำกับขาฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ครับผมครับครับ ก็รอเขาเรียกเขาเรียกใบรับรองแพทย์หรือเขา
เรียกใบชนสูตรทนายเจมส์ เรียกได้

ภาษาชาวบ้านก็ใบรับรองแพทย์แต่ส่วนในส่วนของ ทางนิติวิทยาก็จะเป็นใบชันสูตร อ๋อ
ดูบาดแผลต่างๆว่าเกิดขึ้นจากการทำร้ายตัวเองหรือเปล่าอย่างนี้นะฮะหรือว่าเกิดจากการถูกของแข็งทำร้าย
ก็จะมีการวิเคราะห์บาดแผล
ที่ภูมิกับประสานบอกเมื่อสักครู่นี้เนี่ยคือมันมันต่างกันมากไหมทนายเจมส์สาหัสกับไม่สาหัสเนี่ย
มันต่างกันฮะเพราะว่าบาดเจ็บธรรมดาเนี่ยก็คือบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆนะไม่ไม่ถึงกับสาหัส
คำว่าสาหัสเนี่ยตามมาตราสองเก้าเจ็ดก็จะมีระดับของความเสียหายอยู่
หรือที่ท่านดูเนี่ยผมรู้เลยว่าท่านกำลังจะดูว่ารักษาตัวเกินกว่า ยี่สิบ วันหรือเปล่า
ถ้ารักษาตัวเกินกว่า ยี่สิบ วันก็จะเป็นสาหัสครับ ซึ่ง
ซึ่งข้อกล่าวหาก็จะถูกตั้งต่างกัน

แล้วก็โทษที่ผู้กระทำรับ ก็จะต่างกันต่าง กันครับต่างกันครับ
มันมีผลต่อการเรียกค่าเสียหายของเขาไหมคะ?

เพราะบางเคสเนี่ยผมเห็นนะบางเคสเนี่ยเหมือนกับแบบโดนมีดบาด
แต่หมอแทงเลยว่าอาจจะถึงแก่ความตายได้

ถูกต้องครับอันนี้คือคำรอคำวินิจฉัยของแพทย์เลย
เมื่อสักครู่นี้ที่ที่เราคุยกันนอกรอบที่ทนาย
เจมส์บอกว่ามันมีกฎหมายที่คุ้มครองการได้รับชดเชยเยียวยาอยู่แล้วครับ

คือผู้เสียหายไปเดินเรื่องเองหรือตำรวจเดินเรื่องให้
คือตอนนี้ก็คือจะมีระเบียบที่บังคับให้ตำรวจเนี่ยนะฮะ
ต้องยื่นเอกสารให้กับผู้เสียหายหรือเหยื่อในคดีอาญา
เพื่อที่ให้เหยื่อเนี่ยถือเอกสารฉบับนี้ไปนะครับ
ไปร้องที่กรมคุ้มครองสิทธิ์เพื่อที่จะ ขอให้กรมคุ้มครองสิทธิ์เนี่ยได้สอบสวน
ไต่สวนที่ว่าเป็นผู้เสียหายในคดีอาญาอย่างแท้จริงไหม

เขาถึงจะ ดำเนินการจ่ายค่าเยียวยามา ค่ะ

ครับ ที่เท่าที่ฟังภูมิกับคือน่าจะยังไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้นะคะ
คำถามคือเอกสารเนี่ยมันสามารถเอาเป็นคดีได้ไหม
อย่างนี้ก่อนครับ การเซ็นเอกสารเนี่ยต้องดูก่อนว่าเขาเซ็นด้วยความเต็มใจ ค่ะ
หรือว่าถูกบังคับขู่เข็น นะครับอย่างเช่นเอ่ออืมค่ะ
ถูกบังคับหรือถูกบังคับหรือทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายแก่ชีวิตร่างกาย
หรือเสรีภาพ ถ้า ฟังเมื่อกี้นี้นะ มีนิดหนึ่งก็คือ อืม
ไม่เซ็น ค้านประกันตัวแบบ นี้ก็ทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อเสรีภาพได้ อ่า
อันนี้ที่บังคับเซ็นได้ใช่ไหม เออ หรือภาษา กฎหมายเขา อาจจะไม่ได้ใช้คำว่า ก็ก็อาจจะเข้าข่ายใน มาตราสามศูนย์เก้าด้วยนะครับ
เรียกว่าความผิดต่อเสรีภาพ นะครับ อ่า ซึ่ง สามคนที่มาเซ็นรับรองเนี่ย
อันนั้นอาจจะไม่เกี่ยวนะอันนั้นอาจจะเป็นอาจจะไม่เกี่ยวต้องไปดูด้วยว่าเขา หรอ
สามคนนี้มายังไง โดนบังคับมาเปล่า เออหรือหรือร่วมกัน ถูก ถูก
ถ้าถูกบังคับเขาอาจจะถูกกันไม่เป็นพยาน นะครับอ๋อ
ใครเป็นคนบังคับให้คุณมาเซ็นเป็นพยานนะครับใครเรียกมา
แต่แต่ถ้าดูถ้าดูกรณีที่คุณบอลโดนเนี่ยนะคะคือเรื่องการทำร้ายร่างกายกับเรื่องเซ็นเอกสารเนี่ย
มันแยกเป็นคนละคดีกันใช่ไหม มันเป็นกรรมต่างกรรมต่างวาระครับ
เขาต้องเรียกว่าคนละคดีหรือคนละข้อหา เขาเรียกว่าต่างกรรมต่างวาระ
คือเกิดขึ้นคนละครั้งกันคนละคราวกัน
แม้ว่าจะเกิดต่อกันมาเลยเนี่ยนะแบบทำร้าย เสร็จแล้วเซ็นเอกสารเนี่ยนะ ถูกครับ
ทำร้ายเนี่ยเสร็จสิ้นไปแล้วเหตุการณ์ทำร้ายเสร็จสิ้นไปแล้ว อาค่ะ
อันนี้คือขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งอีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นความผิดอีกกรรมหนึ่ง นะครับ อ่า

ควรจะแจ้งข้อหานี้ด้วยถูกไหมคะ
ถ้าผลทางการสืบสวนสอบสวนเนี่ยนะครับ
เป็นความผิดตำรวจต้องแจ้งข้อกล่าวหาครับ
หรือมันมันคิดแบบนี้ได้ไหมคะทนายเจมส์ว่าแบบ
ข้อหาทำร้ายร่างกายมันน่าจะหนักกว่าอยู่แล้ว
ไม่ต้องไปแจ้งอันนี้ให้มันแบบอุ้ยดำเนินการยุ่งยากหรอก
มันคิดแบบนี้ได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ครับ เรียนเรียนอย่างนี้
คือถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นในคราวเดียวกัน
เขาเรียกว่ากรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบท
อันนี้บางทีตำรวจเขาอาจจะสอบไปไม่ถึง
นะฮะอาจจะแจ้งข้อกล่าวหาแค่บางบางส่วน
ก็ลงโทษหนักบทสุดก็ไม่มีผลกระทบอะไร

ไม่เหมือน กัน เป็นการกระ ทำความผิดคนละครั้งคนละคราวกัน

เพราะฉะนั้นคุณบอลควรมาควรมาเรื่องเอกสารด้วย
ถูกต้องครับอันนี้เรายังไม่ได้คุยกันเรื่องของอ่า
คำว่าเจ้าพนักงานตามกฎหมายนะครับ

ยังไปได้อีกด้วยซ้ำไปใช่ไหมคะคือต่อให้โดนไล่ออกแล้วก็ก็ยังไป
ขณะที่ทำเป็นเจ้าพนักงานหรือเปล่า ตามกฎหมายไหม
ถ้าเป็นก็อาจจะต้องมีความผิดอีกฐานหนึ่ง
คุณบอลต้องกลับไปเจอตำรวจใหม่นะคะ
มีอีกหลายเรื่องทีเดียวที่กลับไปแล้วลองทวงถามดูนะคะ
ว่าอันนี้ต้องแจ้งไหมแบบนั้นต้องแจ้งไหมต้องแจ้งอะไรบ้าง

หมดเวลาของรายการค่ะทนายเจมส์วันนี้ขอบคุณมาก เลยมานั่ง ช่วยถามครับผมครับยินดีครับ

หมดเวลาของถามตรงนะคะอีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ
คุณภาคภูมิและคุณเขมมาสอนรออยู่แล้วนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ